คุณผู้ชมคะตำรวจกำลังเร่งคลี่คลายคดีนี้ค่ะ
ไม่แน่ใจว่าเป็นเหตุฆาตกรรมหรือเปล่าคือตำรวจภูทรห้วยใหญ่
ได้รับแจ้งนะคะว่าไปพบศพผู้ชายคนหนึ่ง
เสียชีวิตมาน่าจะไม่ต่ำกว่าสิบวันค่ะไปเสียชีวิตอยู่ในที่ดินรกร้างว่างเปล่า
แต่เป็นที่ดินที่มีรั้วรอบขอบชิดนะคะ แต่ไม่ได้มีใครไปทำอะไรครับ
ไม่รู้เข้าไปเสียชีวิตตรงนั้นได้ยังไงอยู่ในพื้นที่ตำบลห้วยใหญ่
อำเภอบังละมุงจังหวัดชนบุรีนี่ค่ะ คือเป็นที่ดินรกร้างสักสองงานได้
แต่มีรั้วรอบขอบชิดมีประตูรั้วเหล็กสภาพชำรุดนะคะ
ปิดทางเข้าออกอยู่เจ้าหน้าที่ต้องลอดผ่านประตูรั้วเหล็กเข้าไปสักสี่เมตร
พบศพนายสวัสดิ์อายุสี่สิบเอ็ดปีเป็นคนลำปางนะคะ
เป็นชาวลำปางใส่เสื้อคอกลมสีเลือดหมู
คลุมทับด้วยเสื้อแจ็คเก็ตสีดำกางเกงยีนขายาว
รองเท้าผ้าใบสีขาวนอนหงายเสียชีวิตอยู่ตรงนั้น
คาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาอย่างน้อยน้อยสองสัปดาห์แล้วอะค่ะ อืม
ด้วยสภาพศพเริ่มเน่าขึ้นอืดใบหน้าแขนซ้ายผิดรูป
โหนกแก้มขวาบวมเป่งกระโหลกซ้ายมีรูกว้างสักสองเซนติเมตร
คือไม่สามารถระบุสาเหตุการตายได้ด้วยสภาพศพกว่าจะมาเจอศพอะนะคะ
น่าจะสักสองสัปดาห์ก็เลยต้องส่งศพไปผ่าชนะสูตรอย่างละเอียด
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิต กู้ภัยที่เข้าไปในพื้นที่บอกว่า
ใกล้ใกล้กับจุดที่พบศพสักเมตรหนึ่งพบกระเป๋าสะพายสีเขียวอ่อน
มีคราบสีทาบ้านติดอยู่แบบนี้ค่ะ มีบัตรประชาชน
มีมีดกันไกลสายเคเบิ้ลรัดสายไฟฟ้า
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือมีขวดเหล้าขาวหนึ่งขวด
ทั้งหมดนี้ก็ต้องเก็บไว้เพื่อเป็นหลักฐานค่ะ
ผู้เสียชีวิตนอนอยู่ในป่านะครับ
สภาพ ค่อนข้างจะเน่าเยอะแล้วนะครับ
พบศพ เป็นผู้ชายหนึ่งรายอยู่ในป่านะครับ
ก็นอนเสียชีวิตอยู่แต่ก็ ไม่ทราบว่าโดนอะไรนะครับ
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าประมาณสิบห้าวัน

จุดเกิดเหตุซอยเทศบาลหนึ่งซอยสี่นะครับ
แม้จะเป็นพื้นที่รกร้างนะฮะแต่ก็นี่ฮะ
สร้างกำแพงมีรั้วเหล็กนะครับกั้นพื้นที่เอาไว้
มีร่องรอยการงัดเหล็ก เป็นทางเดินเข้าไปได้ตรงนี้นะฮะ
ชาวบ้านบอกว่าคนแถวนี้ไม่มีใครกล้าบุกรุกเข้าไปนะครับ
เพราะอยู่ตรงข้ามกับที่เก็บรถของกลางของสพนาจอมเทียนเขา
นี่ฮะที่เก็บรถของกลางของสพนาจอมเทียนจะอยู่ตรงนี้นะฮะ
แล้วแคมป์คนงานที่อยู่ติดกับที่เกิดเหตุนะครับ เราได้ไปเจอกับในบัตรที่เจอศพคนแรกนะครับ
บอกว่าแคมป์คนงานนี้มีคนอยู่หกคนนะฮะ เดินทางไปทำงานที่กรุงเทพตั้งแต่กรกฎาคม
กลับมาเมื่อสามสิบสิงหาคมทันทีที่มาถึงก็ได้กลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่ว
ตอนนั้นคิดว่าเป็นพวกศพหมาหรือว่าศพแมวที่มาตายแถวแคมป์นะครับก็เลยไม่ได้สนใจกัน
จนเช้าวันนี้เนี่ยกำลังย่างไก่กินกันมีกลิ่นโชยมาอีก ก็เลยเดินตามไปดูนะฮะ
เดินตามหาตามกลิ่นจนไปเจอศพนอนขึ้นอืดอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามกับเตาย่างไก่เลย
ก็เลยโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งให้มาตรวจสอบ
ตอนแรกหาตาม ห้องหาตามนี้ครับ ไม่เจอครับ เมื่อเช้าเลย ขึ้นไปเกาะตัวนี้ดู ก็เลยเห็นครับ
ตอนแรกคิดว่าเป็นคนไหม ที่ค้นหากลิ่นอะ ตอนแรกผม
ผมก็ว่าเป็นแมวเป็นอะไรตายครับ ทีนี้มันกลิ่นมันแรงก็เลยหาดูใหม่ครับ เมื่อเช้าเนี่ยครับ ไปดูข้างบนนี้

ตอนแรกก็ว่ามันเจอเป็นหมาครับ ไปดูจังยังเห็นคนนอนเลยครับ
อย่างชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับบอกว่าผู้ตายไม่น่าจะใช่คนในพื้นที่นะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อนนะฮะ

พอกลับมาถึงก็ได้กลิ่นเหม็นเน่ากันนี่แหละ
ใช่คนท้องถิ่น อืมค่ะ ก็เลยไม่ไม่คุ้นหน้าใช่ค่ะเรา

ถ้าถ้าสมมุติว่าถ้าเขาเขาบอกว่า

เราไม่ได้อยู่ที่นี่เราอยู่กรุงเทพค่ะทีนี้มันก็
มีข้อสังเกตว่า เอ๊ะ หรือว่าคนในแคมป์ไปกินเหล้ากับ
เขาแล้วเกิดทะเลาะกันจนทำให้ก่อเหตุขึ้นมาหรือเปล่า ไม่มีค่ะไม่มีคนกินเหล้านะ อันนี้ก็คือกินแต่ว่าเข้าพรรษา ก็ ค่ะ
ก็ไม่ได้กิน อืมเพราะฉะนั้นไม่เกี่ยวแน่ ไม่เกี่ยวแน่ๆค่ะ เราเดินหาข้อมูลในพื้นที่นะครับจนได้เบาะแสว่าผู้ตายคือนายสวัสดิ์นะครับ
มาซื้อเหล้าที่ร้านค้าในซอยแถวนั้นนะฮะ
ก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่า

นายสวัสดิ์นะฮะเราเอาภาพให้กับ

นี่เพิ่งมาซื้อเหล้าขาวเขาหนึ่งขวด
มาซื้อสีหน้าเครียดยังถามเลยว่าเออมาจากไหนอะไรยังไงล่ะ

เขาเดินเท้ามาจากทางห้วยใหญ่นะฮะ

มารู้ว่าเขาเป็นศพอยู่ในป่าก็ตกใจนะฮะ

อยู่ตรงข้ามกับที่เก็บของกลางของตำรวจด้วย
อะไรเขาก็มาถามซื้อเหล้า อืม ตอนแรกซื้อให้เสร็จแล้วเขาก็จะไปแล้วตอนนี้พอนั่งเขาก็นั่งหันหลังกันเนี่ยแต่เราก็ ไม่ไม่ไม่ได้นี่กับเขาเนาะเราก็กลัวเหมือนกันว่าเขาเป็นใครก็ไม่รู้ อุ้ยสายอยู่ฝนตกด้วย อืม อืมอ๋อตอนนั้นเขามากี่โมง ค่ะ อืมเขาก็ได้เหล้าขาวไปขวดหนึ่งใช่ไหม ใช่แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะขอ ทานที่นี่ใช่ไหม

เขาก็เลยบอกอ๋องั้นขอโทษนะ

ทีมข่าวของเราก็ติดต่อไปถามคุณพ่อของนายสวัสดิ์นะครับ

ทำให้ทราบว่าผู้ตายเขาตัดขาดจากครอบครัว

ที่เขาออกไปเนี่ยไม่ติดต่อกลับมาที่บ้านเลย

พ่อบอกเคยกินเหล้าขาว
แล้วก็ชักจนเกือบตายมารอบนึงแล้ว

กำลังดำเนินการเรื่องการรับศพ
บำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่ลำปางอยู่

น่าจะเกิดจากนายสวัสดิ์ดื่มเหล้า

หรืออาจจะถูกสัตว์มีพิษฉกกัดเข้าไป

ต้องรอผลชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ